ใครเช้าแบบนี้ดูข่าวเราไปแล้วก็หาอะไรทานด้วย
อาจจะนึกถึงกาแฟกับปลาท่องโก
แน่นอนปลาท้องโกะเหมือนเป็นสัญลักษณ์ในตอนเช้าเลยนะ
จริงค่ะแล้วก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านนี้นะคะ
ว่ากันว่าเป็นร้านปลาท่องโกะที่ยอดนิยมมีมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี
ร้านนี้คือร้านเลี่ยนไถ่นะคะ
เป็นร้านของสามพี่น้องตระกูลศรีละมักเขาเรียกว่าทำกันมาสืบเนื่อง
สืบทอดกันมายาวนานจากรุ่นสู่รุ่น
พี่น้องก็ช่วยกันค่ะทั้งชงชาทำกาแฟทอดปลาท่องโก
ที่สำคัญคือเป็นปลาท่องโกะที่ทอดบนเตาถ่านด้วย
มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านได้กลิ่นหอมของทานนะคะ
แล้วก็มีคุณสมบัติที่แบบว่าหอมพินพิเศษ

ก็เลยมีลูกค้าทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนมาอุดหนุนต่อเนื่อง
ตั้งแต่เช้า ร้านเขาไม่ได้ใหญ่โตนะคุณผู้ชม
แต่ว่ารสชาติของเขาวิธีการของเขาสูตรของเขานี่เด็ดจริง
ก็เลยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจเจ้าของร้านเลี่ยนไถ่ก็คือ
นายวินิตศรีละมักอายุห้าสิบหกปีนะคะบอกว่าที่ร้านเปิดขายมาตั้งแต่
รุ่นเตี๋ยจนปัจจุบันนี้นะคะตัวคุณวินิตเองพี่ชายพี่สาวก็ช่วย
กันขายสามคนพี่น้องนี่แหละค่ะยังคงดั้งเดิมสูตรเดิมของเตี๋ย
อยู่นะคะ เป็นการหมักแป้งนะคะหมักแป้งสูตรเฉพาะของทางร้าน
การชงกาแฟนะคะก็ใช้วิธีเก่าดั้งเดิมรวมถึงการใช้เตาถ่านในการทอดปลาท่องโกะด้วย
รวมไปถึงการต้มน้ำสำหรับชงชากาแฟก็คือใช้เตาถ่านล้วน
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สเหมือนที่อื่นเลยนะคะเขาบอกว่านี่เป็นเอกลักษณ์ที่จะสืบทอดต่อไป
การใช้เตาถ่านต้องมีเคล็ดลับเหมือนกันนะคือทำยังไงก็ได้ให้เติมเชื้อไฟเข้าไป
ให้ไฟมันแบบ อุณหภูมิเท่าเดิมไม่ไม่ร้อนไปกว่าเดิมหรืออุณหภูมิไม่ลดลง
มันเป็นความเป็นทักษะเป็นความเชี่ยวชาญจริง
ส่วนใครอยากจะไปลิ้มรสกาแฟปลาท่องโกะหรือไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ก็ไปได้นะคะร้านอยู่ที่ถนนชนเกษมตำบลตลาดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
ร้านเปิดขายสองช่วงเวลาช่วงเช้าเนี่ยเริ่มขายหกโมงครึ่ง

ส่วนช่วงเย็นเริ่มขายตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
ส่วนราคาอยู่ที่คู่ละสามบาทเท่านั้น
อยากทานเลยบางคนก็เอาจิ้มนมบางคนจิ้มสังขยา
จิ้มโอวันติน กินกับโจ๊กได้ไหมคะ?

อย่าพูดเยอะหิว